สำหรับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างพี่แอนทองผสมนะคะ
เชื่อแน่ว่าเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามพี่แอนมาตลอดนะคะ เกี่ยวกับ

แฟนหนุ่มนอกวงการพี่เอธินพันธ์นั่นเองค่ะ

ฝ่ายชายโพสต์ภาพที่พี่แอนเนี่ยคู่กับเด็กฝรั่งคนนึงค่ะ
คุณผู้ชมภาพนี้หน้าตาน่ารักน่าชังลงไอจี
พร้อมเขียนแคปชั่นว่าถ้าคอมมิตนะคะว่าจะออกมาหน้าตาแบบนี้จะยอมแต่งด้วย

นี่เขียนไปเท่าไหร่แท็กไปหาพี่เอเลยค่ะ
พร้อมแท็กไปถึงพี่แอนนะคะว่าส่งรูปมาถามสนใจไหมนี่นะคะ
ล่าสุดนะคะพี่แอนมาร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะ

เจ้าตัวตอบขำนะคะว่าฝ่ายชายเนี่ยข้ามสเต็ปไปไกลมาก

หากในอนาคตอีก สองถึงสาม ปี ร่างกายยังไหวก็อาจจะมีข่าวดี
แต่ถ้าหลังจากนั้นไม่มีวิแววเรื่องลูกก็ทำใจไว้แล้วล่ะค่ะ
นางไม่นางไม่ดูหน้าตัวเองเลยนะ
แต่ว่าคุณต้องช่วยเราด้วยนะคุณต้องช่วยเราด้วยนะ

นางก็เคลียร์บอลไปอย่างนั้นแหละ

เขาก็จะถามว่าแอนหรือเราจะมีลูกกันดีไหม

ยังเบรกอยู่ใช่เพราะว่าก็ยังทำอะไรเยอะแยะ

ไม่รู้นางจะมาแบบเทเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ

ไม่ได้เคลียร์ตัวเองก็คงตัดใจแล้วล่ะ

อีกปีข้างหน้ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้วูบวาบขึ้นมาปุ๊บ
ชีวิตมันแบบเปลี่ยนเลยอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเห็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นก็ได้
เพียงแต่ว่าตอบวันนี้ก็คงยังเหมือนเดิม

แต่ว่าไม่เป็นไรยังไงเขาอยู่แบบเป็นคู่ชีวิตกันไปแบบนี้น่ารักดีนะคะ